คุณผู้ชมคะหลังจากที่เอมมี่อมรวรรณนะคะเดินหน้าต่อสู้ในคดีโกงแชร์ไปตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็ม
ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเอมมี่แล้วก็ทนายประจำตัวเดินทางมาที่ศาลนนทบุรี
เพื่อมาปฏิเสธข้อกล่าวหาคดีโกงแชร์ที่เหลืออีกเจ็ดคดีหลังจากที่มีโจทย์ถอนฟ้องไปแล้วหนึ่งคดีนะคะ
โดยจะมีการนัดสืบพยานในเดือนกรกฎาคมปีหน้าซึ่งเอมมี่เปิดใจว่าพร้อมเดินหน้ายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ส่วนข่าวดีที่สารมินบุรียกฟ้องคดีช่อโกงเมื่อวานนี้เจ้าตัวก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองเลยนะ
รับว่าดีใจจนร้องไห้ที่สามารถลบคำคอรหาว่าเป็นคนขี้โกงได้สำเร็จค่ะ
ตอนที่สารท่านอ่านคำพิพากษาก็บอกว่าเป็นการเล่นแชร์จริงค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีการหลอกลวง
ทุกคนที่ที่ฟ้องอะค่ะก่อนหน้านี้คือได้รับเงินจากเอมมี่ไปแล้วจริงก็ทุกคนเหมือนได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
อย่างที่เอมมี่แจ้งไปเบื้องต้นแล้วว่ามีคนโกงเอมมี่ไป
ปีที่ผ่านมาเอมมี่โดนตราหน้าไว้เยอะมากนะคะแล้วก็มันทำให้เอมมี่เสื่อมเสียชื่อเสียงเยอะมาก
อีขี้โกงบ้างแล้วก็เดินออกจากศาลก็โดนตะโกนด่าว่าอีน่าด้า
ณวันนี้จนถึงวันนี้ที่เราเคยกินยาฆ่าตัวตายที่เราเคยท้อ
ถึงวันนี้เอมมี่มีความรู้สึกว่าทำดีก็ต้องได้ดี
เขาอยู่สุขสบายค่ะบางคนซื้อเบนท์บางคนซื้อบ้าน
นั่งรอว่าพี่ลำบากมากไหมหนูทยอยให้พี่ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเสียงสัมภาษณ์จากเอมมี่นะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ถ้าเห็นเนี่ยจะมีเครื่องติดตามตัวก็คือ อี เอ็ม อยู่นะคะ
ถ้าเอมมี่จะถอดอยากได้อิสรภาพเนี่ย
มี่จะต้องเอาเงินมาประกันตัวเอง หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะ
คือเอมมี่ก็ต้องพยายามดิ้นรนให้ตัวเองหลุดจากคดีได้
ถึงจะสามารถเอาเครื่องอีเอ็มนี้ออกจากตัว
เพราะว่าเธอโดนไปทั้งหมดแปดคดี

ใช่คือสารมีนบุรียกฟ้องไปแล้วทั้งหมดแปดคดี